ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ที่บอกว่าจะไปกกต.

เพื่อไปยื่นยุบพักภูมิใจไทย

กรณีเรื่องของการประมูลงานอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
วันนี้ก็ไปจริงนะครับคุณชูวิทย์ไปกรกต.
ขอให้ยุบพักภูมิใจไทย พร้อมกับเอาหลักฐานแนบไปด้วย
บอกว่าเป็นหลักฐานที่นายศักดิ์สยามชิดชอบ
ที่ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน
คุณชูวิทย์อ้างว่าเป็นหลักฐานที่นายศักดิ์สยามซุกหุ้น
นอมินีในบริษัทรับเหมาก่อสร้างประมูลงานในกระทรวงคมนาคม
มูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
แล้วไปบริจาคเงินให้กับพักภูมิใจไทย
บอกว่ามั่นใจว่าหลักฐานเนี่ยถึงขั้นยุบพักภูมิใจไทยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขนลุกไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหตั้งสี่ร้อยเขตเลยเหรอ
โอ้โห ขนลุกสู้เลยอะ อะ
ผมก็จะหาเสียงโดยการทำลายเสียงของพรรคภูมิใจไทยต่อไป
แต่ผมมั่นใจว่าผมจะทำลายคะแนนเสียงของพรรคภูมิใจไทยได้อย่างเป็นก่อ

โดยการรณรงค์ทำลายเสียงของผมนั้นจะเริ่มต้นทันทีที่มีการยุบสภา
และมีพรบจัดการเลือกตั้ง
รู้แล้วล่ะเริ่มกลัวแล้วล่ะสิ เริ่มกลัวแล้วล่ะสิ
นี่นะฮะศูนย์ราชการนะฮะที่กรกตนะครับ

โต๊ะนะมีไว้บอร์ดเขียนอธิบายต่าง
บอกว่าเป็นหลักฐานเป็นเส้นทางต่าง
เกี่ยวกับเรื่องของพักภูมิใจไทยเอามายื่นให้กรกต.
ให้พิจารณายุบพักภูมิใจไทย
ว่าเข้าข่ายผิดมาตราเจ็ดสิบสองพรบพักการเมืองหรือไม่
ที่ห้ามมีให้พักการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
รับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
โดยรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ได้เริ่มจากการตอบโต้พักภูมิใจไทยนะฮะ
วันนี้ที่แถลงนี่ที่เริ่มนี่นะ

อ้างว่ามือสกปรกนะ
มีมือสกปรกรับงานมาจากบุคคลอื่นเพื่อทำลายชื่อเสียงของพักที่หาว่าคุณชูวิทย์

ก็เลยล้างมือเลยเอาเทปกาวสีดำมาปิดปาก

เป็นสัญลักษณ์ว่าถูกปิดปาก

จะให้ว่าที่ผู้สมัครสอสอสี่ร้อยเขตฟ้องเลย

แต่คุณชูวิทย์บอกขอประกาศสู้
โดยจะเริ่มทำลายเสียงพักภูมิใจไทยทันทีที่ประกาศยุบสภา

บอกถ้าภูมิใจไทยหาเสียงผมจะทำลายเสียง
ขัดขวางไม่ให้ได้เป็นรัฐบาล
ไม่ให้ได้เป็นเก้าอี้กระทรวงคมนาคมอีก
นี่ฮะแล้วไม่รู้ว่าเพราะไปเห็นภาพนี้หรือยังไร
ที่บิ๊กป้อมนั่งทานข้าวกับคุณอนุทินชาญวีรกูล

มีคุณศักดิ์สยามด้วยคุณชาดาไทเศษด้วย ค่ะ

เมื่อวานคนไปถามเสียหนูคุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทย
คุณอนุทินบอกเอาก็ยอมรับว่า
ก็คุยกันเรื่องจับคั่วรัฐบาลล่วงหน้าไว้ก่อน อืม

งั้นผมขอหยิบโทรศัพท์ต่อสายหาบิ๊กป้อมเลยก็แล้วกัน

คะ ฮัลโหลบิ๊กป้อม
พี่ก้องครับกกตเนี่ยรับเรื่องแล้วยุบพรรคภูมิใจไทย
เพราะว่าพวกสสทั้งหลายเนี่ยมันจะได้ไปอยู่พรรคพลังประชารัฐ
ท่านจะได้เป็นร้อยไง สอยเอาอย่างนี้ทั้งเขื่องได้หมดเลย มันผิดแน่นอน
ต้องบูดหรอก มันไปนั่งกินข้าวก็เปล่าประโยชน์เพราะมัน
พรรคภูมิใจไทยเขาบอกเขาต้องชี้แจงของเขานะแล้ว
จะฟ้องคุณชูวิทย์นะคนที่พาดพิงด้วย
คุณชูวิทย์ก็ลงไปที่ตลาดในพื้นที่ศูนย์ราชการเขาจะมีตลาดขาย
ก็ เดี๋ยวให้ภูมิใจไทยเขาดำเนินการกันต่อไปกันแล้วกันกับคุณชูวิทย์
หรือคุณชูวิทย์จะอย่างไรต่อก็เดี๋ยวว่ากันไปอีกทีนึง